สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทางตอนบนของประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานช่วงนี้

เนื่องจากว่าอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงห้า องศาเซลเซียส
ทำให้อุณหภูมินั้นลดลงต่ำอากาศหนาวเย็นนะคะ
พ่อแม่พี่น้องที่มีความเสี่ยงเรื่องสุขภาพอยู่แล้วเนี่ย
ต้องเพิ่มความระมัดระวังเพิ่มความใส่ใจ
ขณะที่ภาคใต้ดูเหมือนว่าในช่วงระยะเวลาสัปดาห์นี้นะคะ
จะมีฝนตกกระจายหลายพื้นที่เป็นฝนตกหนักแล้วก็มีคลื่นสูงด้วย
เพราะฉะนั้นตรวจสอบกันนะคะจากแผนที่ดาวเทียม
แผนที่ของกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นภาพถ่ายดาวเทียม
ทำให้เราเห็นกลุ่มเมฆที่ปกคลุมไปทั่วบริเวณประเทศไทยเลยนะคะ
แถบตอนกลางเอยนะคะรวมไปถึงภาคใต้ด้วย
มาดูทางภาคใต้กันก่อนดูเหมือนว่าจะมีฝนตกในช่วงเย็นวันนี้นะคะ
บริเวณแถบตอนต้นของภาคใต้นั่นก็คือแถบชุมพรประจวบคีริขัน
เห็นพื้นที่จากโมเดลจำลองอากาศนี้
จะเห็นว่าสีส้มสีแดงสีเขียวนี่นะคะคือพื้นที่ที่ฝนตกชุกนะคะ
หนาแน่นแล้วก็ตกมาตลอดทั้งแนวของภาคใต้เลยค่ะ
และจะได้รับผลกระทบทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน
เพราะคุณผู้ชมสังเกตนะคะว่าคลื่นกระแสลมเมื่อสักครู่ทำให้เกิดกลุ่มฝน
และพื้นที่สีม่วงตรงนี้ก็คือความสูงของคลื่นในทะเล
สีม่วงขณะนี้สูงประมาณสามเมตรขึ้นไปนะคะ
เพราะฉะนั้นเตือนพ่อแม่พี่น้องนับตั้งแต่สุราชธานีลงมานะคะ

ดเดินเรือไปเลยจนถึงวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์
ส่วนการคาดการณ์ตลอดทั้งสัปดาห์เป็นอย่างไรกันบ้าง
ตรวจสอบจากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ

เรื่องของสภาพอากาศแปรปวนบริเวณประเทศไทยตอนบน
รวมถึงคลื่นลมแรงทางภาคใต้ด้วยนะคะ
ชาวเรืองดเดินเรือกันไปยาวตลอดทั้งสัปดาห์
ส่วนผู้ที่อาศัยอยู่ทางตอนบนของประเทศภาคเหนือภาคอีสานรวมถึงภาคกลางและภาคตะวันออก
ช่วงนี้อุณหภูมิจะลดต่ำลงนะคะ
สิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของอากาศเย็นอากาศหนาว
พื้นที่หนาวจัดเกิดน้ำค้างแข็งแล้วก็มีหมอกปกคลุมหนาทึบหลายพื้นที่
สัญจรก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้น
ใส่เสื้อผ้าเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายป้องกันโรคภัย
พักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำสะอาดดื่มน้ำเปล่าดีที่สุดนะคะ
แล้วก็รับประทานผักผลไม้ที่มีวิตามินซีเสริมสร้างภูมิต้านทานกันด้วย
แล้วกลับมาติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกันได้ใหม่